ช่วงเลิกงานใครที่เตรียมจะโบกแท็กซี่กลับบ้าน

เพราะว่ามันคือมิติใหม่แห่งการรับผู้โดยสารคุณผู้ชมค่ะ

คุณผู้ชมไปดูแท็กซี่สีชมพูคันนี้หน่อยค่ะ
มิติใหม่ของเขาคือรับสัมภาระแต่ไม่เอาผู้โดยสารค่ะ พอเขาตีเส้นปุ๊บแล้วทีเนี้ยมันมันจะไอ้นี่แล้วเนี่ยรถแม่ค้ารถ
เริ่มเข้ามาแล้วนะมาจอดรอกันแล้ว ก็ใช่ก็ยัง มี อ้าว อืมนั่นยังไงก็ยังวางได้ เฮ้ย ช่วย เอาเอาของเขาไปด้วยแล้วหรือว่าไม่รับ เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่รู้ แกคุยอย่างเดียวแล้วแกเอาของขึ้นไปแล้ววะนะ เออ ไม่รู้อะ แล้วน่าจะตามยังไงนะ เออ เออเอายังไงอะ

มีความแบบเอ้าขนาดคนที่อยู่ในรถข้างหลัง
คือเขากำลังพูดคุยกันเรื่องว่าเนี่ยพอมีตีเส้นจราจรนะ
รถก็ชอบเบี่ยงมาเลนซ้ายสุดมาจอดรอมาอะไรบ้าง
แล้วเป็นภาพที่เขาเห็นพอดีว่าเอ้า เอาไปเลยเหรอ

คือทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าคุณลุงเสื้อฟ้าคนนี้โบกแท็กซี่สีชมพูใช่ไหม

คุณลุงเอากระเป๋าใบแรกไปวางไว้ข้างหลังรถ

แล้วก็หันหลังจะไปหยิบกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าพอคุณลุงปิดประตูเนี่ยจังหวะนี้ปิดปุ๊บ
แท็กซี่คิดว่าคนผู้โดยสารขึ้นมาแล้วหรือเปล่า

ก็เลยออกไปลืมดูกระจกหลังหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วขับไปไกลขนาดไหน

จำกัดเขาแชร์เอาไว้โพสต์ไว้บอกว่า
ภาพที่เห็นอยู่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
เหตุเกิดบริเวณสะพานลอยวัดราชรังสรรค์จังหวัดสมุทรสาคร
ผู้เสียหายหรือคุณลุงผู้โดยสารก็คือนายบุญทันโสดาอายุห้าสิบปี
เป็นชาวสมุทรสาครค่ะคุณลุงแกเรียกรถแท็กซี่จะให้ไปส่งเซ็นทรัลพระรามสอง
แต่กลายเป็นว่าแท็กซี่เอาไปแต่ของแต่ไม่รับคน
แล้วกระเป๋าที่ติดไปกับรถแท็กซี่มีเงินอยู่จำนวนนึงด้วย
แล้วก็มีเอกสารสำคัญตอนนี้กำลังติดตามตัวอยู่นะคะ
สำหรับรถแท็กซี่สีชมพูที่เห็นในคลิป
ทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามคุณลุงบุญทันเลยค่ะ

หลังเกิดเหตุก็มีพลเมืองดีเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถนี่แหละ
ช่วยขับตามไปให้แต่ตามไม่ทันนะคะ
ลุงแกเลยโทรไปแจ้งวิทยุจอสอร้อยเช็คทะเบียนรถว่าเป็นแท็กซี่อู่ไหน
พอทางอู่ทราบก็ให้ความร่วมมือติดต่อคนขับให้ทันที พอไปถึงก็มันปิดแล้ว แต่เจ้าของ สหกรณ์แท็กซี่อาสานะครับเขาก็ดีเขาก็ให้เบอร์โทรเบอร์อะไรมาก็ถึงติดต่อได้ครับ ติดต่อได้แล้วก็แล้วแล้วได้ของคืนยังไง ได้ของคืนเห็นได้ข่าวว่าช่วงสี่โมง สี่โมง สี่โมงสี่สิบมั่งเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป้า
มหาชัยเมืองใหม่เขาบอกว่ามีคนเอาเอกสารมา มาฝากไว้แต่ไม่ได้อยู่กับเจ้าหน้าที่ครับก็ออกเวรพอดี
คุณลุงได้เอกสารสำคัญคืนแต่เงินสด สามพัน บาทในซองอะ ไม่ได้คืนนะ

ลุงก็บอกว่ายังไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดี
เพราะว่าเอกสารมันมีการเปลี่ยนมือก็เลยไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเงินมันหายไปตอนไหน
เพราะมันเป็นการฝากคืนแบบนั้นนะคะแต่ก็อยากจะฝากเตือนผู้โดยสารด้วยแล้วกันนะคะต้องระวัง
คือยังไงดีล่ะถ้ากระเป๋ามันมีหลายใบ
แล้วเราไปคนเดียวอะก็เปิดประตูทิ้งไว้ไม่ต้องปิดประตู

แต่อันนี้ก็ไม่รู้ไงว่าไม่ได้มองหรืออะไร
โดยปกติคนขับรถยังไงก็ต้องมองกระจกหลังอยู่ดีว่า

คุณต้องรู้แล้วแหละว่าเฮ้ยไม่มีคนอะ
หรือเขาคิดว่าเขาเป็นเขาคิดว่าเป็นวิญญาณกลางวันแสกอย่างนี้หรอ?

เอาระวังนะฮะคนทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะฮะดูให้ดีนะครับ